ดูแล้วเนี่ยมันควรจะขยายผลต่อไหม
ผมว่าท่านรองพีรพงศ์ท่านขยายแน่นอน
ผมฟังจากน้ำเสียงของท่านฟังจาก การทำงานที่รวดเร็วกระชับฉับไว

ต้องฝากท่านท่านรองพิรพงศ์อีกทีนะครับ
อยากให้ท่านไปตรวจสอบโรงพักแถวแถวรังสิตปทุมนะครับ
จ่าชื่อจ่าบอยไม้นะครับพอดีได้ ได้ทราบข้อมูลว่า จ่าบอยไม้
ตัวแกเองเนี่ยก็รับหาเปิดบัญชีม้าเหมือนกันนะครับ
ดีผมได้ข้อมูลมาเนี่ยมีคนส่งมา ว่า ว่า
จ่าคนนี้ไปรวบรวมหาบัญชีมานะครับก็ ให้เดือนละห้าร้อยเหมือนกัน นะครับ
แล้วบางบัญชีเนี่ยมีเงินหมุนเวียนสองเดือนเนี่ยยี่สิบกว่าล้าน
บางบัญชีมีเป็นหกสิบล้านผมได้เห็น ใช่จ่าบอย ไม้ จ่าบอใบไม้เหรอ อยู่ ที่ไหนนะ
โรงพักแถวแถวรังสิตปฐุมครับ โรงพักแถวแถวรังสิตปทุม
ล้านเหรอ ยี่สิบเอ็ดล้านมีเจ็ดแสนด้วยนะ ครับ
ซึ่งคือบัญชีของใครก็ไม่รู้ล่ะ แต่จ่าบอยไม้ ใช่ครับ
เปิดให้จ่าบอยไม้ ใช่ครับเยอะครับ ไปให้เขาเปิดให้
ให้เดือนละห้าร้อย ให้เดือนละห้าร้อยสำหรับคนที่เปิดบัญชีนี้
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญ คือตำรวจตำรวจยังทำอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ครับ
ครับ พฤติกรรมเดียวกันนะครับให้เดือนละห้าร้อยให้เดือนละห้าร้อยใน ซึ่งเมื่อกี้
ซึ่งเมื่อกี้ท่านพีรพงศ์เนี่ยบอกชัดว่าเจ๊กล่องกับบังดีนเนี่ยพวกเดียวกัน ครับ
ที่เราเคยฟังกันมาว่ารับจ้างเปิดบัญชีม้าได้ห้าร้อยบาทเนี่ย

คือถ้าถ้ามาดูจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยจากน้องฟลุ๊กด้วยเนี่ย

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องสาวให้ลึกผมคิดว่านะฮะ
ถ้าเกิดมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจากข้อมูลที่มีเนี่ยเขาบอกว่า
เจ้าที่ตำรวจท่านเนี้ยเปิดเป็นร้อยบัญชีอะครับเยอะเลย
แต่ถ้าเกิดใครที่ บิดเงินลักษณะเหมือนน้องฟุกเนี่ย ครับ
แกก็จะเป็นคนไปตามล่าตัวเองด้วย

ไปตามล่า มาเองอีกต่างหาก

ใช่ครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าผู้ที่ถูกไปตามล่าเนี่ย

แต่ดูว่าไปพบใครจะรับข้อมูลตรงนี้บ้าง
นำคนที่เขาเปิดบัญชีเนี่ยครับเอาไปพบเลย

เขากลัวว่าเดี๋ยวเขาปิดแล้วเขาจะเกิดปัญหาผลกระทบกับตัวเขาหรือเปล่า
เพราะเขาก็กลัวว่าถ้าเกิดเปิดต่อไปเดี๋ยว
มันต้องมีปัญหาเพราะยอดเงินมันเยอะเนี่ยมันยี่สิบกว่าล้านอะ

แล้วเขาพบว่าที่เปิดให้กับจ่าบอยไม้ไปเนี่ย
เฮ้ยทำไมเงินเข้าออกมัน ยี่สิบเอ็ดล้านเยอะขนาดนี้

มันจะมีอะไรตามมาอีลุงตุงนางกับเขาหมดเขากลัว เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี